กินข้าวนอกบ้านมากขึ้น ธุรกิจซีอิ๊วเองยอดขายก็หดตัวลง
ตอนนี้เขามีการแตกลายใหม่ทำเป็นไข่เค็มซีอิ๊ว
เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
เค็มเนื้อในไข่แดงมันเยิ้มน่ารับประทาน
เปลือกไข่ไม่ได้ขาวสดใสเหมือนไข่เค็มทั่วไป
เพราะเป็นไข่เค็มซีอิ๊วภายใต้แบรนด์บ้านตลาดน้อย
มานิสาโชติสกุลรัฐเล่าว่า เดิมที่บ้านมีธุรกิจโรงงานซีอิ๊ว
แต่ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปผู้คนปรุงอาหารทานเองกันน้อยลง
ทำให้ยอดขายซีอิ๊วลดลงตามไปด้วย
แต่เพื่อพยุงให้ธุรกิจดั้งเดิมที่ทำมายาวนานถึง แปดสิบ ปี

จึงได้แตกลายสินค้าเป็นไข่เค็มซีอิ๊วเพื่อดึงยอดขาย
และทำให้คนกลับมารู้จักกับซีอิ๊วเข็มตราตะแป๊ะ
กับซีอิ๊วหวานตรากุหลาบกันมากขึ้น

มันก็ ค่อนข้างช้าที่ที่คนสมัยใหม่จะทำกับข้าวเลย
คือคนที่ไม่ทำกับข้าวก็จะแทบเดินผ่านบูธซีอิ๊วไป
โดยที่ไม่ซื้อไม่มองไม่สนใจอะไรเงี้ย
เราก็เลยเริ่มคิดว่า เอ๊ะ เรามีสินค้าอะไรที่
ที่ลูกค้าสามารถชิมซีอิ๊วเราได้ง่ายขึ้นอะไร
เราก็เลยมองกลับไปแต่ก่อนอาม่าเราก็มีทำไข่เค็ม
ทำไข่เหมือนออมเล็ตใส่ซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็เลยเริ่ม เออ อันนี้ก็น่าสนใจ
ผลตอบรับของสินค้าไข่เค็มค่อนข้างดีนะคะ
ซึ่งจุดประสงค์ที่ทำแบรนด์ไข่เค็มบ้านตลาดน้อย
เพื่อให้คนรู้จักซีอิ๊วดำเค็มตราตาแปะ

ซึ่งอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า
คนกรุงเทพเขารู้จักซีอิ๊วเราเยอะขึ้นเยอะเลย

ออกแบบให้ดึงดูดใจกว่าไข่เค็มทั่วไป
ขณะที่รสชาติก็กลมกล่อมหอมซีอิ๊ว
เพราะหมักด้วยซีอิ๊วเข็มสูตรโบราณ
วิธีการทำไข่เค็มซีอิ๊วจะเริ่มจาก
การนำไข่เป็ดสดคัดจากฟาร์มไม่เกิน สาม วัน

จากนั้นจึงนำไปคลุกด้วยขี้เท่าจากเตาฟืน
หมักทิ้งไว้เจ็ดวันก็นำมาทอดเป็นไข่ดาวได้
หากทิ้งไว้ สิบห้า วันก็นำมาต้มเป็นไข่เค็ม
ไข่เค็มซีอิ๊วที่วางขายมีสองแบบคือ
ไข่เค็มดิบ สี่ ฟองถุงละ หกสิบห้า บาท
ไข่เค็มสุกแพ็คละ หก ฟอง ราคา เก้าสิบห้า บาท
นอกจากนี้ยังมีน้ำพริกไข่เค็ม

นอกจากไข่เค็ม น้ำพริกไข่เค็ม
เราก็อาจจะมีซอสเพิ่มมากขึ้น

อาจจะเป็นซอสเหยาะอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่ทั้งหมดก็จะเป็นสินค้าที่ปราศจากสารเคมี
ไม่ใส่ผงชูรส ไม่มีพวกวัตถุกันเสีย

มียอดขายอยู่ที่ หกหมื่น บาทถึง สองแสน บาทต่อเดือน
ขณะที่ยอดขายซีอิ๊วเพิ่มขึ้นจากเดิม
เดือนละ สามแสน บาทเป็น หกแสน บาทต่อเดือน
และมีแนวโน้มจะเติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน